ข่าวแรกของเราวันนี้

คุณผู้ชมค่ะตามเชอรี่ไปไปเองเลย
ไปบ้านตลกซุปตารุ่นใหญ่อาเป็ดเชิญยิ้ม
งานนี้เขาตั้งเตาต้อนรับเชอรี่เลยนะ

ถังขยองถังขยะอยู่ไหนเว้ย

คนเราวัยทองแล้วมันจะขี้วีนแบบนี้ทุกคนไหม?

ไม่รู้ว่าเชอรี่ก้าวขาไหนออกมาจากบ้าน
ไอ้ที่เขาว่าขวาร้ายซ้ายดี
สงสัยเมื่อเช้าเชอรี่จะกระโดดขาคู่ออกมา
ก็เลยเจอคุณอาต้อนรับแบบเดือด

วันนี้มีนัดกับตลกซุปตาอาเป็ดเชิญยิ้มค่ะ
แถมอาสัญญาไว้ด้วยนะว่าจะทำอาหารให้ชิม
ระหว่างรอก็ขอโพสต์ท่ารอสักสี่สาห้าร้อยแชะซะก่อน

อ้าว มาโน่นแล้วค่ะ ซุปตาของเรา
ซุปตามาแล้วครับ

ว้ายไหนอะซุปตาดังคิดว่าเป็นพระองค์พระเอกเออ

แล้วสวัสดี น้อง ตะขบ โอ้ยอาเป็ดเชิญ ยิ้ม
ตะขบหรือเชอรี่ น้องเชอรี่

มาว่าแล้วก็เอาของฝาก ควัก ขึ้นมามันน่ารักกันแต่
เอาอาเป็ด มันน่ารักจริงๆเลยต้องรับ
ทั้งทั้งคือเรียกผู้ใหญ่สอนดี

น้ำปลาร้า เชิญยิ้ม ครับ เชิญยิ้ม

ใช้ที่นั้นพระเชิญยิ้มไงของเชิญยิ้มเขาไม่ใช่

เดี๋ยววันนี้ทำอาหารนี่กินอยากกินอะไรบ้างอะ ค่ะ
อยากกินอะไรที่มันแบบว่าสมฐานะ

สมฐานะแบบขอแบบรวยไฮโซ

ข้าวผัดเจ้าสัว ฟังดี

มันนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวต้องกินน้ำพริกขอทานก่อนว่ามันเป็นอย่างไรจะได้รู้เออถังขยะถังขยะอยู่ไหนวะ มีใครบ้างวะ มาช่วยกูที เฮ้ย เวลาคนเราไวทองแล้วมันจะขี้วีนแบบนี้ทุกคนไหม ไหนๆก็มาแล้วช่วยหน่อยเอ้าเปิดยังไงล่ะแก๊ส เออ ใช่เปิดแก๊สไงวะเนี่ย หมุนดิเอาหมุน นั่นแหละก็ติดแล้วได้ ติดแล้ว อะเอามาทำ

บ้านเขาเนี่ย อ๋อเป็นเจ้า คอยชี้ไงว่าไอ้นนอยู่นี่
Okay. เสร็จสักทีได้กินวันนี้แหละค่ะ
วันนี้เชอรี่ใช้แต้มบุญไปหลายเลเวลเลยนะคะ
ดีใจนะคะได้มาสลับกันหยอดมุกรับส่งกันโบ๊ะบะกับอาเป็ด
แหมว่าไปสมดีกรีซุปตาตลกรุ่นใหญ่จริง
แล้วเห็นอาเป็ดเสียงดังเคาะกระทะลั่นบานแบบนี้
ไม่มีดราม่านะจ๊ะเอาฮาล้วน
บอกเลยว่าทั้งสองเมนูที่อาเสิร์ฟทั้งข้าวผัดเจ้าสัว
และน้ำพริกขอทานที่อร่อยจนต้องขอทานซ้ำอีกครั้ง
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าส่วนผสมมีแค่ปลากระป๋องพริกป่น
แล้วก็น้ำปลาร้าเชิญยิ้มแค่เนี้ยก็อร่อยจนแสงออกปากอู้
เป็ดบอกไว้ก่อนแยกย้ายด้วยนะคะว่าชีวิตที่เหลืออยู่
แค่ได้ตื่นมาทำความดีอาก็มีความสุขแล้วล่ะค่ะ
ส่วนความสุขของเชอรี่วันนี้เห็นทีก็คงจะได้มาเจออานี่แหละค่ะ
แล้วก็ได้กินของอร่อยนี่แหละจ้ะคุณผู้ชม
อิ่มจังตังอยู่ครบ